ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นกระแสฮือฮาเรื่องของการปราบผีหมอปลาเนี่ย
พูดชื่อนี้ใครใครก็คงรู้จักนะคะ ล่าสุดเนี่ยหมอปลาไปปราบผีเจ้าที่เจ้าทาง
ที่มาสิงร่างหญิงวัยกลางคนซึ่งหญิงวัยกลางคนที่ถูกสิงเนี่ย
อ้างบอกว่าเนี่ยที่ตรงนี้นะมันเป็นที่ของผีนะ
มาปลูกบ้านมาอยู่แบบนี้ไม่ได้คือไล่คนเป็นอะ
ออกไปจากพื้นที่ หมอปลาเขาจะใช้วิธีการไหนในการปราบผีเจ้าที่แบบนี้

กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว อ่าตา วันนั้นผีมันบอกมันชื่ออะไรนะ

มันไม่บอกชื่อว่าชื่ออะไรแต่มันบอกว่าเจ้าของที่
มึงดูนะมึงดูนะผีมึงดูนะตอนนี้ถ้าผีเข้าอยู่นะมึงดูนะ

โฉนดตรงนี้เป็นชื่อของมึงตรงไหน มึงต้องบอกนี่ชื่ออะไรนี่
ผัวคนนี้ เป็นชื่อเขาโฉนด นาย ชกาด ค่ะ โลหิตหาร
นี่เจ้าของโฉนดแปลงนี้คือนายชกาโลหิตหาน ตาย
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป ไม่ใช่มึง

เลิกคิดแต่เดี๋ยวเถอะไม่มีหรอก

เพราะไม่ได้อยู่ที่ธนาคารหรือนายทุนเงินกู้

มึงไม่ใช่เจ้าของที่

ชัดมากไม่ใช่เจ้าที่นะ
เห็นไหมโฉนดชื่อใครดูซะบ้าง

ก็อันนี้ก็คือถ้าใครเป็นแฟนหมอปลามือปราบสัมภเวสีเนี่ย

เขาไม่เชื่อเลยเรื่อง ที่จะ มีเทพมีเจ้าที่เจ้าทางอะไร แบบนี้ นะคะ คนที่มาเข้า หนูตัว ชื่อชื่ออะไรนะ ไม่ ไม่ไม่บอก ชื่อ
โดยเฉพาะการที่มีเจ้าที่มาสิงสถิตอยู่ในสารพระภูมิแคบ
ให้เจ้าของบ้านมากราบไหว้เนี่ยหมอปลาเขาไม่เชื่อเลย
แล้ววันหนึ่งหมอปลาเขาก็ได้รับการติดต่อนี่แหละ
ให้ไปที่ประจวบคีริขันช่วยไล่ผีเจ้าที่
เพราะผีเจ้าที่เนี่ยเข้าสิงเมียเจ้าของบ้านมานานกว่าห้าปี
ทำให้คนในบ้านทุกข์ทรมานใจสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในครอบ
ครัว ผีที่มาสิงเมียเจ้าที่เนี่ยอ้างบอกว่าที่ดินผืนเนี้ย
ที่ครอบครัวนี้มาปลูกบ้านอยู่เนี่ยมันเป็นที่ของผีมาก่อน
บ้านหลังนี้คนมาอยู่ไม่ได้ห้ามอยู่
ครอบครัวนี้ก็พยายามมาแก้ไขตั้งสารให้เจ้าที่อยู่
แต่ผีไม่ไปบอกไม่อยู่ศาลฉันจะเอาที่นี้
แล้วก็วนเวียนสิงร่างเมียของเจ้าของบ้านเนี่ยไม่เลิกนะคะ
พอมาถึงมือหมอปลามือปราบสัมภเวสีเขาก็เลยนี่แหละ
ปราบผีเจ้าที่ด้วยโฉนดที่ดินหยิบโฉนดมาเลยค่ะ
ให้ผีที่เข้าสิงเมียเจ้าของบ้านดูชัดไปเลยว่า
นี่ไงโฉนดนี้ชื่อใครเป็นเจ้าของนะ
ไม่ใช่ของผีนะเป็นของเจ้าของบ้าน
ก็ใครดูอยู่ตอนหลอนก็กลายเป็นขำกันหมดทั้งโลกโซเชียลเลยนะ

แต่ว่าช่วงนี้เหมือนกับมีการเอามารีโพสต์กันใหม่

รวมถึงคนที่โดนสิงก็คงกระเจิงเลยไหมคะ